แล้วคราวนี้เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับหนักจริง
เด็กอายุสิบห้าปีเพิ่งเป็นนายนะยังเป็นเด็กชายด้วยซ้ำเนี่ย
เป็นนายเนี่ย ถูกยิงตายฮะ ตายเหรอ
กลางถนนแถวแถวปากซอยพัฒนาการห้าสิบสาม
คู่ขนานมอเตอร์เวย์กรุงเทพชนบุรีตีสองคืนที่ผ่านมา
ถามว่าเพราะอะไรเป็นสองแก๊งฮะ
น้องที่ตายเนี่ยอายุสิบห้านะค่ะ
อยู่แก๊งมัจจุราชรางรถไฟ ชื่อมัจจุราชรางรถไฟ
ไอ้แก๊งที่มายิงเนี่ยชื่อแก๊งซุ่มโจร
ดีทั้งนั้นเลย นี่ผิดไปจากที่ผบตรบอกวันนี้ไหมล่ะ
แก๊งอาชญากรรมย่อยๆใช่ไหม อาชญากรเล็กอ่าแก๊งอาชญากรเล็ก
นี่ฮะไอ้ไอ้ใหญ่ใหญ่โตนี่มันมีแน่เนี่ย
พวกนี้มันรวมกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอัธยากรแล้วนะฮะ
มีปืนใช่ไหมมีอาวุธตามล่ากันตามยิงกันเออ
มีมีดไล่ฟันไล่แทงกันโอ้ยนี่สิบห้าเองอะ
จะเรื่องยาเสพติดอีกนะนี่เหตุการณ์ตรงนี้นะฮะ
เมื่อคืนนี้เนี่ยยกพวกตะลุมบอลกันก่อนแล้วไล่ยิงกันปลาระเบิดปิงปองใส่กันสุดท้ายเนี่ย
ตายหนึ่งนะฮะ แล้วดูตั้งชื่อแก๊งกันอืม
แล้วเวลาตายอยู่อย่างนี้เอาน้องดูไว้นะ

เพื่อนเราเนี่ยมันมาร้องไห้อยู่ข้างศพเราไหม ไม่มีนะ อันนี้โดดเดี่ยวมากนะคะ

ที่เขาถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย ถ้ามองจากมุมนี้ก็ไม่เห็นใครเลยนอกจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เจ้าหน้าที่กู้ชีพไทยมุงและพ่อกับแม่ค่ะ เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเอาตัวเข้าแลกเอาชีวิตเข้าแลกอะถึงเวลามันอยู่ดูเราไหม แล้วบางที
ปกป้องเพื่อนปกป้องพี่ปกป้องน้องในแก๊งด้วยนะ
แล้วตายคนเดียวแบบนี้ค่ะ นี่พ่อแม่ร้องไห้ฮะ
หัวใจแทบสลายนะครับ น้องเอนะสมมุติชื่อน้องเอก็แล้วกัน
นะครับ วัยรุ่นชายวัยสิบห้าปีถูกกลุ่มคู่อริเนี่ย
ยิงเสียชีวิตกลางถนนแถวปากซอยพัฒนาการห้าสิบสาม
ช่วงตีสองตำรวจสอนอประเวทมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบปลอกกระสุนปืนหกปลอก มีจักรยานยนต์อีกสองคัน
จอดทิ้งอยู่แถวนั้นคันแรกเป็นของผู้ตาย
อีกคันนึงคาดว่าเป็นของกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ทิ้งเอาไว้
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ของน้องเอไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ไปเรื่องรับศพของลูกชายนะฮะเมื่อคืนนี้ต้องส่งมาชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อน
คุณแม่วันนี้บอกกับผู้สื่อข่าว
ก็บอกทั้งน้ำตาแล้วฮะบอกมีลูกอยู่สามคน
น้องเอที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นลูกชายคนโต ที่ผ่านมาก็จะคอยช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่โดยการไปรับส่งน้องๆไปโรงเรียน
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้น แม่ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใคร ลูกชายเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด
แต่ถ้ากลุ่มเพื่อนของลูกเนี่ยแม่ไม่รู้ว่าไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่า
เมื่อคืนอยู่เขาถึงออกมาอีกรอบจากบ้านเขาแม่มีลูกกี่คน
เขาก็มีเรื่องกับกลุ่มเพื่อนลูกโดยที่ไม่ใช่ตัวลูกแต่ด้วยความที่เขาก็ต้องพูดว่าเด็กรักเพื่อน
ใช่ค่ะ ใช่เพื่อนน่าจะโทรมาหลังจากนั้นหลังจากที่เขาเข้าบ้านมาแล้ว ค่ะเขาก็เลยออกไปอีกรอบหนึ่ง
ลูกเราไปแต่ตัวค่ะต้องพูดอย่างนี้เลยเพื่อนเขาก็คือมีแต่ตัว แม่รู้สึกว่าถ้าจับทั้งหมด
ถ้ามียี่สิบคนต้องจับทั้งหมดยี่สิบคนไหม ก็คงจับแต่โทษหนักเบาน่าจะแตกต่างกันออกไปตามเจตนารมณ์ของเด็กๆ
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปที่จุดเกิดเหตุนะครับปากซอยพัฒนาการห้าสิบสามนะฮะ
ก็ยังมีพวกร่องรอยคราบเลือดอะไรอยู่แถวนี้ฮะจุดที่เป็นสะพานลอยตรงนี้นะครับ
จุดนี้มีกล้องวงจรปิดอยู่หน้าปากซอยนะครับตำรวจเก็บเป็นหลักฐานไปแล้ว
ซึ่งจากกล้องเนี่ย จะเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ
นี่ที่คุณปียชาติไปได้มากลุ่มผู้ก่อเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ยน้องมิ้น
ค่ะ โอ้โห สามสิบกว่าคน ขี่จักรยานยนต์มาดักอยู่หน้าปากซอย
นี่ ไม่รู้ว่ารอหรือว่าล่อให้กลุ่มคนตายออกมานะ
เพราะว่าพอพอกลุ่มคนตายเขาออกมาเนี่ยก็ยิงแล้วก็ปาระเบิดปิงปองใส่แล้วก็หลบหนีไป
แต่ทีนี้ไอ้ที่ว่ายิงใส่เข้าไปเนี่ยกระสุนมันเข้าน้องเอนะฮะ
เด็กชายเด็กวัยรุ่นชายวัยสิบห้าปี เสียชีวิต
แต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดแบบเต็มหลักฐานทั้งหมดเนี่ยตำรวจเก็บไปเรียบร้อยแล้ว
นี่คุณปียชาติก็ได้มาบางส่วนนี่เห็นไหมฮะจะเห็นว่ามาออรอกันอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วเราได้คุยกับ วัยรุ่นชายวัยสิบเจ็ดปีคนนึงสมมุติว่าชื่อเอ็มก็แล้วกัน
อันนี้คือปิยชาตินะเอ็มคนที่หันหลังเนี่ยที่เราทำเบลอเอาไว้
เอ็มนี่เขาเป็นสมาชิกแก๊งมัจจุราชรางรถไฟ เขาอยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ด้วย
แล้วก็เคยถูกแก๊งที่ก่อเหตุคือแก๊งซุ่มโจรเนี่ย ไล่ทำร้ายมาแล้ว
เอ็มบอกว่า เคยถูกใช้ปืนลูกซองยิงใส่เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยกระสุนเข้าคอเข้าแก้มเข้าหัว ดูคอนี่ดูคอเอ็ม
เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วแก๊งซุ่มโจรเนี่ยเอาปืนลูกซองยิง
เข้าคอเข้าหัวเข้าแก้มแต่รอดตายมาได้
แล้ว ตำรวจก็ไปจับ หัวหน้าแก๊งซุ่มโจรหรือซุ้มโจรเนี่ย
ชื่อในมีนแก๊งซุ้มโจรแก๊งซุ้มโจรขออภัย
พอพอเอ็มถูกยิงใช่ไหมตำรวจไปไปจับมีนหัวหน้าแก๊งซุ้มโจร อ่า
นี่ฮะคาดว่าเนี่ยจะเป็นปมเหตุที่ทำให้แก๊งซุ้มโจรเนี่ย
แค้นแทนลูกพี่ แค้นเพราะว่าไปยิงเขาแล้วตัวเองโดนจับ
ถูกต้อง เอ็มบอกว่าเมื่อคืนนี้พวกเขาก็นัดเจอกัน ค่ะ
ที่บ้านเพื่อนหลังหนึ่งที่ถนนพัฒนาการหาห้าสิบสามนะฮะ
ก็ คุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่โอ้โหเนี่ยพวกเราเนี่ยคือ
แก๊งมัจจุราชรางรถไฟเนี่ยถูกแก๊งซุ้มโจรเนี่ย
มันตามล้างแค้นมาสี่วันติดแล้วนะค่ะก่อนหน้านี้แก๊งซุ้มโจรเนี่ย
คือมันตามล้างแค้นเราแต่ว่าเราก็ตอบโต้
พวกมันเนี่ยเจ็บหนักถึงขั้นต้องไปนอนโรงพยาบาลก็มี
แล้วเมื่อคืนนี้ตีสองแก๊งซุ้มโจรนะ หนึ่งในนั้นเนี่ย
เป็นเด็กชายวัยสิบสี่ปีเอ็มบอกชื่อปลื้ม
ในวงการเนี่ยเขามีชื่อด้วยนะน้องมิ้น ปลื้ม ห้าจี ชื่ออะไรคะ
คือยังไงคะ เขาเป็นฉายาปลื้ม ห้าจี
ใส่ชุดชุดนี่ชุดอะไรเนี่ยชุดสีส้มแล้วมีหมายเลข
นี่นี่คือชุดปลื้มหรือว่า ไม่รู้ยังไงเขาเนี่ย
แต่ว่าเอ็มบอกเมื่อคืนนี้เนี่ยปลื้มเนี่ยนะ ซึ่งเขา เป็นหลานชายของนักร้องลูกทุ่ง
ชื่อดังคนหนึ่งโทรมาท้าทายกลุ่มของพวกเอ็มเนี่ย
คือแก๊งมัจจุราชล้างรถไฟเนี่ยบอกให้ออกไปหา
ปลื้มแห่งซุ้มโจรโทรมาท้าทายเอ็มมัจจุราชให้ออกไปหา ถูกต้อง
ซึ่งพวกของเอ็มเนี่ยเขาบอกว่าเขารวมกลุ่มกันเมื่อคืนนี้
ก็อยู่กันสักประมาณสิบคน ก็พกมีดไปด้วย
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไปกันห้าคันคันละสองคน
ไปถึงจุดเกิดเหตุที่ว่าปลื้มโทรมาท้าให้ออกมาเนี่ย
เจอแก๊งซุ้มโจรมากันสามสิบคน แล้วชักปืนออกมายิงใส่สิบกว่านัด
แล้วสุดท้ายตายจริงนะฮะ แต่กระสุนมันไม่โดนเอ็ม
ที่เคยเป็นคู่กรณีกับไอ้หัวหน้าแก๊งฝั่งซุ้มโจรนะ
ไปโดนเอแทนนะคะ โดนน้องเอเด็กวัยรุ่นชาย
วัยสิบห้าปีที่มาด้วยกัน ซึ่งเอ็มเขาก็ยืนยันว่า
เอเนี่ยแค่แบบนั่งรถมาด้วยกันไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาโดยตรงกับกลุ่มพวกแก๊งซุ้มโจร
แต่ก็ไปอยู่ในแก๊งนั้นด้วยอะ

น้องน้องไม่ได้มีปัญหากับ ส่วนตัวกับพวกนั้นเลยครับ
เขารอหน้าซอยประมาณยี่สิบนาทีครับคือเขากะว่าถ้าไม่ได้ก็คือเขาไม่กลับอย่างเงี้ยครับ
คือกะจะต้องเด็ดหัวใครสักคน ใช่ครับ แล้วกลุ่มเรากลุ่มคู่อริรู้จักกันยังไงครับ รู้ตอนแรก
เป็นเพื่อนกันครับตอนแรกเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีปัญหากันอย่างนี้ครับ
ก็อยากให้จบครับเรื่องนี้ ไม่อยากให้มีใครเสียแบบสูญเสียมากกว่านี้แล้วครับ
โอ้โห แล้ว ชื่อแต่ละ แก๊งนะ มัน มันหาชื่อที่เป็นมงคลกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ น้องน้องน้องไม่ได้ มีปัญหากับ ส่วนส่วนตัวกับใครเลย เขา
คือชื่อแต่ละแก๊งบ่งบอกปลายทางหมดเลยค่ะ
แก๊งมัจจุราชรางรถไฟ แก๊งซุ้มโจร โอ้โห
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวของน้องเอนะครับ
ก็ไปรับศพจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
ประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ทางศาสนาอิสลามนะฮะที่มัศยิตเขตสวนหลวงนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะฮะ
ก็มีครอบครัวมีเพื่อนมาร่วมพิธีฝังศพกัน
หลายคนก็ร้องไห้นะฮะ

ส่วนการสืบสวนของตำรวจสอนอประเวทนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้
กลุ่มวัยรุ่นแก๊งมัจจุราชรางรถไฟ
ก็บุกไปก่อเหตุแถวมัศยิตแห่งหนึ่ง
ย่านวังใหญ่เขตบางกะปิกรุงเทพ
ก็ทำให้อีกฝั่งหนึ่งที่เขาถูกบุกไปก่อเหตุเนี่ย
ก็คือแก๊งซุ้มโจรเนี่ยเขาแค้น
เขาก็ยกพวกอีกสามสิบกว่าคนมาถึงฝั่ง
ของกลุ่มแก๊งมัจจุราชรางรถไฟ
แล้วก็ท้าทายให้ออกมากันแล้วก็มีเรื่องเกิดขึ้น
ตอนนี้ตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัววัยรุ่นแก๊งซุ้มโจร

จากเกือบสามสิบคนเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีนี่ด้วยคนที่ที่เอ็มเขาบอก

เป็นหนึ่งในสิบคนที่ตำรวจได้ตัวมาด้วย
เขายอมรับว่าเขาเป็นคน เรียกรวมตัวเพื่อนเนี่ย
ผ่านโซเชียลเพื่อนกลุ่มแก๊งซุ้มโจรของเขา
แต่เขาบอกเขาไม่รู้จักมือยิง
คนที่มาแล้วมายิงเนี่ยเขาไม่รู้จริง
ผมแค่เป็นคนนัดว่ามา มามามารวมกัน

แล้วมีคนยิงใส่เข้าไปเนี่ยปลื้มบอก

ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเอาปืนมาด้วยแล้วยิงออกไป
เอาใหม่ขออีกทีค่ะหนูฟังไม่ทันแน่เลยพี่อุ๋ย

แล้วพอทางฝั่งแก๊งของแก๊งมัจจุราชล้างรถไฟออกมาเนี่ย ไอ้ใน อ่า
สามสิบคนนี้ไม่รู้ใครเอาปืนมาแล้วยิงใส่ออกไป
ปลื้มไม่รู้จริงปลื้มแค่เป็นคนนัด
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะกล่าวอ้างนะ
ที่เหลือก็ต้องสืบสวนขยายผลต่อไป
แล้วก็มีหนึ่งในแก๊งซุ้มโจรที่ถูกนำมาสอบปากคำที่คุมตัวมาได้นะฮะ
ล่าสุดเขายอมรับสารภาพแล้วเป็นคนยิงนะฮะ
แต่บอกผมยิงแค่นัดเดียว
แล้วยิงยิงไปไหนอะ

อันนี้เอาไปซ่อนที่ไหนก็ไม่รู้ตรวจคราบเขม่าอะไรพวกนี้นะฮะ
แต่ตำรวจยังไม่ปากใจเชื่อนะครับเพราะว่าเท่ากับว่ากลุ่มแก๊งซุ้มโจรตอนนี้เนี่ย
ยังซัดทอดกันแบบเป็นทอดไป ก็เลยยังไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนยิงอะไรยังไงนะฮะ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์พวกคราบเขม่าวดินปืนแล้วก็ไปค้นหาอาวุธปืนก่อน
แต่ตอนนี้เพิ่งจับได้สิบคนจากสามสิบกว่าคนที่รวมตัวกันเมื่อคืน
โอ้โหเนี่ย มันจะอยู่กันยังไงดีคะ
นี่ผมอ่านไปนี่ผมอ่านข่าวของเด็กอายุสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี่เนี่ย ค่ะ

แล้วมันจะต้องไปยังไงต่อเอ๊ะแต่เห็นคุณอนุทินออกมาบอกแล้วนี่

คือรัฐมนตรีมหาดไทยคุณอนุทินบอกว่าก็บอกกรมการปกครองไปแล้วว่า
ไม่ให้ต่อใบอนุญาตพกปืนแล้วแล้วไม่ออกใบอนุญาตใหม่ด้วย
เท่ากับว่าใบอนุญาตที่มีอยู่เนี่ยถ้าจะไปดูเรื่องการหมดอายุใบอนุญาตเนี่ย
คาดว่าสักช่วงกันยายนปีหกเจ็ดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ

ใบอนุญาตทั้งหมดจะหมด คุณไม่มีใบอนุญาตพกปืนเนี่ยคุณพกออกไปไม่ได้
แปลว่าหลังกันยายนหกเจ็ด คนไทยจะไม่สามารถพกปืนได้
คนทั่วไปที่ไม่ได้ต้องใช้ปืนทำงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็น่าจะอย่างนั้นแต่ไม่รู้ว่าไอ้พวกที่เอาไปก่อเหตุเนี่ย

ทะเบียนปืนมันมีหรือเปล่ามันก็หาปืนปลอมปืนอะไรมาดัดแปลงอะไรทั้งนั้นนั่นแหละ